เกิดคุณไม่ได้จ่ายค่าน้ำเนี่ยนะถ้ายิ่งค้างเขาไว้หลายเดือน
ก็แน่นอนนะคะตามปกติแล้วการประปาเขาอาจจะมายกมิเตอร์ไป
หรืออาจจะมีการแจ้งเตือนอะไรกันก่อนใดเนอะนี่เหมือนกันค่ะที่ร้านนี้
เขาบอกว่าเฮ้ยมิเตอร์น้ำหายไป หายไปเนี่ย
หกหลังแล้วนะแต่อันเนี้ยไม่ได้จ่ายกันหมดเลยเหรอโอ้โห

เดินไปแล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูลักษณะการแต่งตัวไม่ต้องพูดถึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่แน่นอนแล้วนะ
แม้เดินเรียบเคียงมาก่อนส่องไปส่องมา
เออสงสัยตรงนี้เนี่ยทำเลมันน่าจะดี
เอาไปซะเลยก็ละกันมิเตอร์น้ำค่ะโถคุณผู้ชมคนร้ายนั่นล่ะค่ะ
กล้องวงจรปิดนะคะหน้าร้านแห่งหนึ่งค่ะ
อยู่ที่ถนนชวนชื่นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จับภาพคนร้ายได้ชัดเจนเลยผู้ชายคนนี้รูปร่างนะคะ
ผอมสูงใส่แมสใส่เสื้อคลุมสีน้ำตาลสะพายกระเป๋าข้างเข้ามา
เดี๋ยวเดินตรงเข้ามาเลยแม้ดูทีก่อนมองซ้ายมองขวาค่ะ
แล้วไปหมุนเอามิเตอร์น้ำออกไปคุณผู้ชมเชื่อไหม
เวลาในการก่อเหตุของเขาอะเขาชำนาญมากเลยนะ อืม
วินาที เขาบอกมาแบบนี้โอ้โฮ
แล้วยกมิเตอร์น้ำขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งตัวเองไปเลยนะคะ
เพราะว่าจอดรถทิ้งไว้ตรงข้ามกับหน้าร้านตรงนี้

เจ้าของร้านที่เป็นผู้เสียหายตรงนี้
แท้งน้ำเนี่ยมันดังผิดปกติคุณนักข่าว
พากันขึ้นไปดูเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ปรากฏมันก็ไม่มีน้ำอะไรออกมานะ

ปรากฏเฮ้ยมิเตอร์หาย

จ่ายค่าน้ำเดือนนึงสงสัยมายกไปแล้วมั้ง

ทางการประปาเจ้าหน้าที่แจ้งว่า

เพราะว่าค้างแค่เดือนเดียวยังไม่ยกไปหรอก

ก็เลยถึงบางอ้อว่าถ้าอย่างนั้น

อ้าวพี่สุธิดาแล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าค้างจ่าย แท้งน้ำในร้านมันดังเสียงดังผิดปกติก็เลยคุยกันกับพี่ในร้านว่าเอ่อ แท้งน้ำเราผิดปกติอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ ก็เลยพี่เขาก็เลยคุยกันว่าให้ลองไปดูที่แท้งน้ำเขาก็เลยขึ้นไปดูที่แท้งน้ำน้ำไม่มีเลยค่ะในแท้งก็เลย ก็เลยพี่เขาเลยออกมาดูตรงมาดข้างหน้าหน้าร้าน ปรากฏว่า
ไม่อยู่ก็เลยโทรติดต่อกับพี่เจ้าของร้านให้พี่เจ้าของร้านดูภาพจากกล้อง
ก็เลยรู้ค่ะว่าว่ามีคนมาขโมยจริง

พอเราบอกว่าจะมาแจ้งว่ามาตรหาย
ร้านเราโดนเป็นรายที่ห้ารายที่หกแล้ว

ไปแจ้งความโถตำรวจบอก
มีเพื่อนพากันมาแจ้งความเพียบเลยคุณ

คุณเป็นรายที่หกแล้วที่มาบอกว่ามิเตอร์น้ำมันหาย
ตำรวจสภเมืองขอนแก่นบอกแบบนี้นะคะ
และส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะอยู่แถวย่านถนนอำมาต

ก็ติดกับตรงถนนชวนชื่นที่เป็นที่ตั้งของร้านจุดนี้แหละค่ะ
ที่เป็นร้านที่หกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน
คนเดียวกันเพราะเวลาก่อเหตุเนี่ยไล่เลี่ยกันเลย
ตอนนี้อยากให้ตามตัวคนร้ายมาเดิมเนินคดีค่ะ

ก็ไปแจ้งการประปาส่วนภูมิภาคขอติดตั้งมิเตอร์น้ำใหม่แล้วค่ะ

วันเดียวหกหลังนี่แปลกมากนะฮะ